แต่อย่างนี้จะบอกว่าฝนตกหลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหน

แต่ว่ามันก็ต้องไปแล้วเวลาเราไปเนี่ยนะ

แต่จะพาไปดูภาพความน่ารักของหนูน้อยคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ไปโรงเรียนด้วยภาษณะที่ไม่ธรรมดาจริงเห็นแล้ว
น่ารักนั่งพรมวิเศษไปเหรอ

ไปดูดีกว่าค่ะ ไหนอะ โอ้ยเอ็นดู น่ารัก นี่ขี่วัวไปเรียนเหรอครับเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่วัวธรรมดาด้วยนะเป็นวัวชนสายพันธุ์ดีเลยนะคุณนะ
แล้วนี่ดูน้อง บกมือ โอ้โห ประดุจนางงามนะหนูจ๋า
ที่ไหนเนี่ยที่จังหวัดสงขลาค่ะน้องหนูน้อยคนนี้นะคะ
คือน้องมีด้าหรือว่าเด็กหญิงวรินลพัฒน์แก้วนพรัตน์อายุห้าขวบ
น้องกำลังจะไปโรงเรียนอยู่ที่บ้านหัวเข็ดอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
ทุกเช้าเนี่ยค่ะน้องก็จะมีเจ้าวัวชนคู่ใจที่ชื่อว่าเจ้าคด
ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือโคลังศาสตร์สายฟ้าเทพยาไฟ
ชื่อยาวมากใช่แล้วค่ะเป็นชื่อที่ใช้ในการไปชน
อายุห้าปีนะคะวัวชนเนี่ยเขาเรียกว่าช่วง สี่ห้า ปีเป็นเป็นโคถึกอะ
เป็นวัวที่กำลังมีพลังวางชาเป็นอย่างมาก
โคทึกที่คึกพิโรธรักเหมือนโคทึกที่คึกพิโรธ
ความรักเช่นนั้นให้โทษอย่าไปโกรธโทษพวกเราไม่ได้
ร้องเพลงไหมไม่ต้องไม่ต้องอ่านค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นวัวที่กำลังมีวังชา
กำลังวางชาดีนะคะแล้วก็มาเป็นภาษณะให้กับน้องมีด้าไปโรงเรียน
ทุกวันเนี่ยค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะสมาชิกนะไปส่งเป็นคณะเป็นขบวนกันไปแบบนี้
นี่ก็นั่งรถไปนี่ก็แพงนะไม่ใช่ถูกนะ รถคันหนึ่ง ใช่
แต่น้องคนนี้เขานั่งวัวชนตัวนี้ไปโรงเรียน

รู้ไหมเจ้าวัวชนเนี่ยมันราคาเท่าไหร่

ใช่ ตัวหนึ่งเผลอแพงกว่ารถยนต์บางคัน
จริงคุณนี่ถึงแล้วโดดลงวับด้วยความชำนาญ
นั่นน่ะสิคะซึ่งน้องเนี่ยก็ไม่ได้นั่งนั่งวัวไปคนเดียว
ก็มีคุณตาด้วยนะคุณตาอยู่ดูแลใกล้ชิด

คุณตาก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องมีด้ากับเจ้าคดเนี่ยสนิทสนมกัน

ทุกเช้าเนี่ยนะคุณตาก็จะอุ้มน้องมีด้าขึ้นหลังเจ้าคด
เพื่อเดินทางไปโรงเรียนเป็นแบบนี้แหละ
แล้วน้องมีด้าเองก็ชอบนะที่จะขี่หลังเจ้าคดไป
ไม่เคยกลัวไม่เคยตกใจ
คือสนิทสนมกลมเกลียวประหนึ่งว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเลยทีเดียว
แล้วเจ้าคดนี่นะต่อให้เป็นวัวชนแต่ก็มีความแสนรู้ไม่ดุร้าย
เหมือนวัวตัวอื่นที่คุณตาบอกคุณตาเคยเลี้ยงเอาไว้ด้วยนะคะ
เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะคะที่น้องมีด้าจะไปโรงเรียน
เจ้าคดก็จะวิ่งพุ่งมาหาเลย
แล้วก็แบบมาเป็นภาษณะคู่ใจ

แล้วคุณนะตลอดการเดินทางเนี่ยน้องก็จะลูบหัวเจ้าคดไปด้วย
แล้วก็เล่นกับเจ้าคดเนี่ยคือก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์นะ
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตชุมชน

เพราะว่าที่นู่นเขาก็มีการแข่งขันวัวชน
ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นเป็นประเพณีโบราณกันด้วย
คุณตาก็รักทั้งเจ้าคดแล้วก็รักทั้งน้องหมีดา
ต้องบอกว่าวัวชนเจ้าคดเนี่ยอายุกับน้องมีด้าน่าจะพอกันนะ
ก็ห้าขวบ เพราะว่าห้าขวบคุณน้องมีด้าน่าจะอนุบาลดูจากชุดนักเรียนที่ใส่ไง

คือเหมือนโตมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันก็เลยมีความรักความผูกพันกัน

เด็กบ้านบ้าน เด็กเลี้ยงวัว
ถ้ากลัวเธอไม่สนใจ

ไม่ถูกใจเหมือนเด็กในลาด
ดิฉันจะพาไปคาราโอเกะไหมคะทั้งสองท่านค่ะ

อารมณ์ดีอารมณ์ดีกันไปนะคะก็เห็น